คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีหน่อยค่ะ

คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าบ้านนะคะ
แล้วก็กระหน่ำยิงอดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหกยิงไปเก้านัดค่ะ

ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมคะก่อเหตุเสร็จแล้วก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแปดโมงสิบเอ็ดนาทีตอนเช้านี้มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง เก้านัด เก้านัด โอ้ยิงนานนะเนี่ยยิงกี่ นัดเนี่ย โอ้โห
เมื่อเช้าวานนี้นะคะตอนแปดโมงสิบเอ็ดนาที
เนี่ยค่ะมีผู้หญิงวิ่งไล่ตามไปมีหมาวิ่งไล่ตามไปด้วยแต่ตามคนร้ายไม่ทันค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่บ้านของอดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหกค่ะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้คนร้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูเห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะจอดหน้าบ้าน เอาปืนออกมากระหน่ำยิง
เก้านัดผู้หญิงคนนี้วิ่งไล่ตามไปหมาไล่ตามไป นะคะ อืม
ตำรวจสพคลองห้าค่ะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ที่บ้านเลขที่สิบหมู่สิบสามที่ตำบลคลองหก
แล้วก็มีภาพ ของกล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยคือ มาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
มาดูลาดเหล่าน่าจะเป็นกล้องตัวนี้นะคะ
คือเขามาก่อนหน้านี้แล้วขับผ่านมาทีนึงแล้วแล้วก็วนกลับมาเนี่ยค่ะวนกลับมา
แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาก่อเหตุ
คือเป็นการมาดูลาดเหล่านะคะแล้วพอไปดูประตูบ้าน
ถูกยิงเป็นรูพลุนเลยค่ะนับได้เก้ารูด้วยกัน
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่ข้างทางเก้าปลอก
เนี่ยค่ะดูสภาพของประตูบ้านนะคะ
นางสาวสิริขวัญก็คือผู้หญิงที่วิ่งไล่ตามคนร้ายเนี่ยค่ะ
บอกว่านายธีรพงศ์ฉิมครามค่ะก็คือผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บนะคะ
อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นอดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหกจังหวัดปทุมธานี
คือพ่อของเธอนั่นแหละตอนนั้นเนี่ยแปดโมงสิบเอ็ดนาที
กำลังนั่งเคลียร์เอกสารอยู่หน้าบ้าน
แล้วอยู่เธอได้ยินเสียงปืนดังสองนัดก็นึกว่าอะไรระเบิด
เห็นรถมอเตอร์ไซค์มาจอดก็เลยเดินออกมาดู
ยังไม่ทันถึงได้ยินเสียงรัวขึ้นมาอีกหลายนัด
เธอก็เลยรีบวิ่งออกมาแล้ววิ่งไล่ตามคนร้ายไป
คือที่วิ่งไล่ตามไปตามไปด่าด้วยนะ
แต่ว่าแล้วก็วิ่งไล่ตามไปแต่ไม่ทัน
คนร้ายคือใช้รถฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นยานพาหนะค่ะ
หนูก็กำลังเดินออกมาอาบน้ำหนูได้ยินเสียงปั้งสองปั้งหนูคิดว่าอะไรมันระเบิดหนูก็กำลังเดินออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงรัวเลยหนู
ก็เลยวิ่งไป วิ่งไปก็เห็นรถคนร้ายค่ะก็เลยวิ่งวิ่งตามรถคนร้ายไปนั่นแหละแต่วิ่งไม่ทัน
แล้วก็หันมาดูพ่อพ่อก็นอนอยู่ตรงที่เขาทำเอก

ก็วิ่งกันมาช่วยค่ะพอ
ก็นอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาขยับไม่ได้
พอดีมันแบบมันเข้าหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็จะมีช่วงตรงแขนตรงนี้ค่ะใช่แล้วก็มีที่ท้อง
แต่ท้องนี่ไม่ทราบว่าตรงไหนเพราะว่าเพิ่งเอ็กซาเรย์เจอค่ะ
แล้วก็มีที่ขาแล้วก็มีเขียวตรงคอกับตรงคางค่ะ
เนี่ยค่ะเธอก็เล่าเหตุการณ์ วันนั้นให้ฟังนะคะครับ

บอกว่ายังไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเรื่องการเมือง
หรือว่าเป็นเรื่องที่ดินหรือเปล่า
เพราะมีปัญหาอยู่ญาติของแม่เอามาจำนองไว้แล้วไม่ส่งดอกเบี้ย
พ่อก็จะไปยึดไม่รู้ใช่ประเด็นนี้หรือเปล่านะคะ

แต่ที่แน่คือพ่อปลอดภัยแล้วอยู่
พักฟื้นที่โรงพยาบาลปทุมธานีนะคะหมอยังไม่ให้เข้าเยี่ยมนะคะก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เร่งทำคดีนี้ติดตามคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่าง ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ ก็ตั้งปมเอาไว้สองประเด็นครับ

เป็นอดีตผู้สมัครด้วยนะคะ

เรื่องที่ดินกับเครือญาติที่ยังมีปัญหากันอยู่
ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องไหนทิ้งนะคะ

คนร้ายไม่น่าจะใช่มืออาชีพ

แล้วก็จะมีการสอบปากคำพยานบุคคล

จากนี้ก็จะส่งเจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้บาดเจ็บ
ที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ